ก็ต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย

เหมือนเป็นคนกลางที่รู้จักกับทุกคน
แล้วก็มีอะไรคนอื่นไม่ตอบเธอก็ต้องตอบแทนทุกคน
รวมไปถึงแม่แอฟทักษะออนด้วยนะคะ
ซึ่งทำเอาแฟนของเขาคุณภูหา
ปรี๊แตกออกมาจวกยับสื่อลายหนึ่งนะคะ
เขาโพสต์เลยค่ะเนี่ยค่ะบอกว่าไม่พอใจ

เขาก็ขออนุญาตก่อน

มันยากจริงอะค่ะที่จะให้คนเข้าใจในจุดเราว่า

แต่บางอย่างทั้งตัวมิ้นเองพี่พาเอง

เพราะว่าเราก็ได้ยินหลายอย่าง

เวลาจะทำให้ทุกคนเข้าใจเรา

ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็คืออยากอยู่ตรงกลาง